ยังจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะเตือนภัยกันไปเองว่าตอนนี้เนี่ยมีแบงค์พันปลอมระบาดอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง คือมีเจ้าของร้านจักรยานคนหนึ่งอะค่ะเขาก็ขายของขายของเนาะ เสร็จเอาเงินที่ขายได้ไปแบงค์ปรากฏพนักงานธนาคารบอกคุณคะนี่แบงค์ปลอมค่ะ เหมือนจริงมากแล้ว ตอนนี้ยังระบาดอย่างต่อเนื่องจนพ่อครับครับอ่าฮะ ครับ อ้าว ครับ

ออกตระเวนเอาแบงค์พันปลอมมาซื้อสินค้าตามร้านค้าปลีกค้าส่งในจังหวัดอ่างทอง ซึ่งร้านค้าที่ไม่ได้ระวังหรือว่าบางทีลูกค้าเยอะอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ตรวจเช็คอย่างละเอียดก็ตกเป็นเหยื่อ
อย่างที่น้องเขาบอกเลยค่ะ มันเหมือนมาก เหมือนจนบางทีแค่จับ หรือบางทีเราก็ไม่มีเวลามานั่งส่องลายน้ำนะคะถ้าส่องลายน้ำจะเห็นว่าต่างกันชัดเจนอยู่เหมือนกัน แต่เนี่ยดูด้วยตาเปล่ามันดูไม่ออก เพราะฉะนั้นอย่างที่น้องบอกเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมจดตัวเลขหรือว่าจำเอาไว้ดีๆนะคะ ถ้าได้แบงค์พันมารบกวนเสียเวลาตร